ท่านผู้ชมครับมีรายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านเพจ สายไหมต้องรอด
ค่ะ บอกว่าเขาถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ปจนปอดทะลุบาดเจ็บสาหัส
นะเหตุการณ์ผ่านมายี่สิบวัน จนออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว ค่ะ
ยังไม่คืบหน้าเลยนี่คือเหตุการณ์ในวันนั้น อืม
เขานั่งรอออเดอร์กันอยู่ในกลุ่มรายเดอร์แถวปฐุมธานี
คนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาถึงลงมานี่ฮะ ชักอะไรออกมานี่
เห็นไหมแล้วจ้วงแทงเข้าไปแล้วก็วิ่งหนี
ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีหายไปเลย นี่นะฮะ ค่ะ
ช่วง สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นหน้าอาคารพาณิชย์แถวลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับพื้นที่ปฐุมธานีนะครับ
มากันสองคนนะฮะคนก่อเหตุนี่ซ้อนท้ายลงมาเนี่ย
เอาเรื่องเอาราวกับกลุ่มรายเดอร์ที่กำลังรอออเดอร์กันอยู่หน้าอาคารพาณิชย์
ชุนละมุนวุ่นวายอยู่สักสองสามนาที ปรากฏว่าหลังจากนั้นนี่ฮะ
หนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีที่เป็นรายเดอร์คนนี้ชื่อนัทธวุฒิน้อยดีถูกหามมานี่ฮะ
เพราะถูกเหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าหน้าอกจนทะลุปอด บาดเจ็บสาหัส โอ้โห
เขาก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน นี่ฮะนัทธวุฒิน้อยดี
ดูภาพนัทธวุฒิตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลหน่อย ที่ทางเพจสายไหมต้องรอด
ลงเอาไว้เมื่อคืนด้วยนี่ฮะ ตอนที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
นัทธวุฒิบอกว่าคดีนี้ก็แจ้งความไว้ที่สพลำลูกกาปฐุมธานีนะ
เพื่อนเพื่อนรายเดอร์ของเขาที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจหมดแล้ว
นี่ร่องรอยบาดแผลคือที่หน้าอกที่แทงเข้าไปเนี่ย
ตรงนี้ทะลุปอดเลยนะฮะที่เป็นรูอยู่เนี่ย
ที่เหลือมีร่องรอยเยอะแยะไปหมด
ทำไมผ่านมายี่สิบกว่าวันคนร้ายยังจับไม่ได้
นี่นะฮะ แล้วเหตุการณ์เนี่ยสาเหตุเขาบอกว่ามันไม่ใช่อะไรเลย
เขาไม่ได้หาเรื่องอะไรเลยนี่ตอนเจ็บวันนั้นตอนที่ช่วยเหลือกัน
คนก่อเหตุมาถึงบอกมองหน้าหาเรื่องเขาเหรอ
แล้วแทงใส่เลย คนก่อเหตุเนี่ยเอาเหล็กขูดชาร์ปเนี่ย
มาจากที่พักเลยนะฮะเพราะว่า นัทธวุฒิคนเจ็บเขาบอก
เขาต้องไปหาหลักฐานกันเองด้วยนะ เขาไปได้หลักฐานมาเนี่ย
คนก่อเหตุตอนที่ขี่จักรยานยนต์มาเจอกลุ่มพวกเขาแล้วบอก
มองหน้าเนี่ยมีปัญหาเหรอเนี่ยแล้วขี่จักรยานยนต์หายไปสักสิบนาที
คนเจ็บก็คือนัทธวุฒิบอกว่าผมไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาว่า
ที่หายไปสิบนาทีเนี่ยผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์กลับไปที่ที่พักของตัวเอง
ขอดูภาพตรงนั้นหน่อย ที่ผู้ก่อเหตุนี่ขี่จักรยานยนต์ไปที่ที่พักตัวเอง
เพื่อจะไปเอาเหล็กขูดชาร์ปในห้อง ขอภาพตอนที่เขาเดินเข้าหอพักของเขาอะ นี่นะฮะ
เหมือนกับรีบเดินมาเลยในวันนั้นนะเจอกลุ่มรายเดอร์ก็คือกลุ่มของคนเจ็บ
บอกว่ามองหน้ามีปัญหาเหรอ แล้วกลับมาที่ที่พักตัวเองด้วยความเร่งรีบ อืม
กับผู้หญิงอีกคนนึงใครสักคนก็ไม่รู้นี่แหละ อ่าแล้วเข้าไปในห้องเนี่ย อืม
ขอดูภาพตอนเดินออกมานี่ฮะ แล้วเดี๋ยวดูตอนตอนวิ่งออกมานะนี่ โอ้นี่แทบจะแบบว่า
ถืออะไรออกมา อ่าเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะตอนที่เขาเดินออกมาเนี่ย
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งออกมาเนี่ย จะเห็นชัดตอนที่เขาเอาอะไรเหน็บที่เอวมา
นี่นี่เห็นไหมนั่น เหน็บเข้าไปในกางเกงอะ นั่นคือเหล็กขูดชาร์ป
แล้วก็ลงไปข้างล่าง วิ่งวิ่งวิ่ง แล้วไปขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อน ค่ะ
นี่แกรีบไปแทงเขาขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผู้หญิงอะผู้หญิงทำอะไร
ไม่รู้เขาวิ่งตามหรืออาจจะไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าเนี่ย
ผู้หญิงที่เป็นแฟนเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ถึงขั้นเอาเหล็กขูดชาร์ปกลับมาเอาที่บ้านเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์เพื่อนแล้วก็จะเป็นภาพที่เราดูตอนแรก

มาหากลุ่มรายเดอร์ ที่ตอนแรกถามเขาว่ามองหน้าเขาเนี่ยมีปัญหา

นี่รถยังไม่ทันจอดดีกระโดดลงแล้ว เข้าไปใส่เขาเลย
ทำให้นัทธวุฒิเนี่ยถูกแทงเข้าไป
บาดแผลที่หน้าอกเนี่ยทะลุปอดสาหัสนะฮะ
แต่เหตุการณ์ผ่านมายี่สิบกว่าวันจนออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
คดีไม่คืบก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดเอาฟังคนเจ็บหน่อยนะฮะ
คือเหมือนว่าเขา หาตัวผู้ต้องหามาช้ามากค่ะ
อยากให้เอามาดำเนินคดีครับ
เพราะไม่อยากให้เขาไปไล่แทงคนอื่น
อยากให้เอาตัวมาลงโทษเข้าคุกเท่านั้นเองครับ
ไม่ได้ต้องการอะไร ครับ
ซึ่งเรากับทางคู่กรณีไม่ได้รู้จักกันเลย

ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยไม่เคยเห็นทั้งสองคนที่เขามาไล่
ซึ่งที่ที่เราไปจอดรอรับออเดอร์จากลูกค้า

ประจำอยู่แล้วเขาวิ่งมาเกือบจะสองปีก็ตรงนั้นที่เดิมค่ะ
นี่นะครับขณะเดียวกันนะครับพี่ชายคนเจ็บบอกว่า
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ไปให้ปากคำกับตำรวจหมดแล้วนะ
แล้วยังต้องหาข้อมูลของฝั่งคู่กรณี
ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิด

สุดท้ายคดีไม่คืบหน้าอะไรเลย
ท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เพจสายใหม่ต้องรอด
โพสต์เรื่องนี้ลงเฟซไป

ล่าสุดวันนี้คืบหน้าแล้วฮะ

ตำรวจติดตามตัวจนเจอแล้วนะครับ
คนก่อเหตุชื่อธนรัฐหาวิชาอายุยี่สิบสามปี

ธนรัฐนี่เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม

ผมไปหาเรื่องกลุ่มรายเดอร์จริง
เพราะถูกมองหน้าก่อน
ไอ้รอบสองที่ผมย้อนกลับไปเนี่ย

นี่ใส่หมวกกันน็อกมานี่เสื้อขาวนี่เห็นไหมฮะ

ขอดูภาพคู่ไปด้วยได้ไหมตอนรอบสองที่ไปหาเขาอะ
ที่ว่าวิ่งกลับไปห้องแล้วเอาเหล็กขูดชาร์ฟใส่เหน็บเอวมา

ธนรัฐบอกผมจะไปเคลียร์
แต่พอไปถึงเนี่ย กลุ่มฝั่งของรายเดอร์เนี่ยหยิบอาวุธออกมาก่อน
ผมเลยต้องแทงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว

นี่ ลองฟังเขาหน่อย
คือเหมือนว่าเราถูกหาเรื่องก่อนถูกไหมในความเป็นจริง แล้วทำไมถึงขั้นต้อง

มั่วแต่มันเสียบเข้าปอดเขาเลย

คนพูดเหมือนกันนะคะว่าหวาดเสียวแทน
เคลียร์นี่แต่ใช่ไหม แต่คุณพกเหล็กขูดชาร์ปไปเคลียร์มันก็น่าคิดนะคะ
แล้วจุดเริ่มต้นบอกถูกมองหน้านี่นะเลยจะต้องไปเคลียร์
วันนี้พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาไปนะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยถือว่าเป็นการเข้ามามอบตัว

ตอนนี้กำลังรอผลเกี่ยวกับเรื่องของใบรับรองแพทย์ทางฝั่งคนเจ็บ

ทางสพลำลูกกาบอกว่าไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลยไม่ได้ล่าช้า
ที่ผ่านมายี่สิบกว่าวันเนี่ยคือต้องรอใบรับรองแพทย์จากทางคนเจ็บ
ว่าการรักษาอาการต่างเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร

จะได้เอามาแจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุถูก
อย่างวันนี้มาแล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บไว้ก่อน
ถ้ามีใบแพทย์มาเพิ่มว่ารักษาตัวเกินนานกว่ายี่สิบวัน
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของสาหัสอะไรพวกนี้
อันนี้คือที่ผ่านมา ยี่สิบ วันเพราะว่ารอใบรับรองแพทย์ ก็เลยไม่ได้ไปจับ
ตำรวจท่านว่าอย่างนี้นะ วันนี้มามอบตัววันนี้มามอบตัว